เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจค่ะกับเมนูแปลกที่ชื่อว่าเมนู
ดอกไม้ป่าผัดอ่าเมนูแปลกสุด
อร่อยหากินยากนี่หน้าตาแบบไหนไปดูกัน สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะมาทำเมนูแปลกๆให้เลยนะครับ เนี่ยครับ
ใครรู้จังมั่งว่านี่มันคือดอได้ถ้าตัวแคปหน้าจอมา

พอครับอย่าไทยทางจอนะครับ

นี่ออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะน่าสนใจเหมือนกันนะ
บอกเลยว่าหลายคนน่าจะไม่เคยเห็นดอกไม้แบบนี้มาก่อนนะคะ
ดอกปลายข้าวสารอ่าพอเด็ดมาได้แล้วเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอามาทำเป็นอาหารแสนอร่อย
เริ่มต้นก็คือนำดอกปลายข้าวสารล้างให้สะอาดแล้วก็เด็ดเอาแต่ยอดนะคะ
ห้ามเอาก้านเลยนะจากนั้นก็นำไปผัดในกระทะที่ใส่น้ำมันคลุกคลิกเนาะ
ผัดให้สุกระดับหนึ่งแล้วปรุงรสด้วยน้ำตาลผงชูรสผัดต่ออีกนิดนึง
ก็ใส่ไข่ตีลงไปนะผัดให้เข้ากันนะคะ
แล้วถามว่ากินไปเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรไหมล่ะ
เออบอกเลยนะ ว่า ดอกปลายข้าวสารเนี่ยมี สรรพคุณ ทาง สมุนไพรด้วยนะสวัสดี ครับวันนี้ผม จะมาทำเมนูตั้งแต่ เอเลน
ก็คือบำรุงกำลังทำให้สดชื่นทำให้รู้สึกแก้อาการอ่อนเพลียได้
บำรุงหัวใจนะก็เป็นเรื่องของสรรพคุณของสมุนไพรเนอะ
แต่เจ้าของคลิปยังฝากเตือนด้วยนะว่า
ทานปลายดอกยอดดอกมันมันได้
แต่ห้ามห้ามทานผลของต้นนี้เป็นอันขาด
อืมดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีความรู้นิดนึง
ว่าอะไรทานได้ทานไม่ได้นะคะดังนั้นก็คือ
ให้ทานในสิ่งที่ตัวเองมั่นใจแล้วกัน
ส่วนอะไรที่มันแปลกหรือว่าเป็นของพื้นถิ่นหากินยาก
ก็ต้องให้คนในพื้นที่เขาทำให้เราทาน
ส่วนใหญ่ดอกมงดอกไม้เนี่ยเขาว่ากันว่าทานได้นะ ทานได้อยู่แล้ว